นายโนบิ ความจริงแจ้งข้อกล่าวหาก่อนได้ ใช่ครับ
การแจ้งบทหนักเนี่ยมาแจ้งภายหลังได้
ส่งสารไปเลย แล้วศาลท่านจะว่ายังไงให้ท่านพิจารณา
วันนี้หลังจากที่เราคุยกันเนี่ยทางท่านภูมิกับมีอำนาจหน้าที่
ไม่ต้องรอ ไม่งั้นวันนี้รอใบแพทย์อยู่ อีกกี่วันก็ไม่รู้ได้ใบแพทย์มาถึง
เรียนไว้ครบทุกอย่างนะครับแบบนั้นสามารถดำเนินการได้เลย
ซึ่งพี่แนนกับพี่แบงค์ พี่ของน้องต้าบอก
ระหว่างนี้ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุอีกหรือเปล่าใช่ไหมพวกนั้นกังวลใจ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ เพราะมันมีแบบว่ายังไงเขาโคงเหมือนเขาอยากจะก่อเหตุเพิ่มครับ ด้วยความคึกคะนองหรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันครับ เหมือนกับว่าเขาอาจจะได้ใจตรงที่ว่า เขาได้ทำร้ายคนไปแล้ว แล้วพอตำรวจ อืมครับ อืม

หาหรือตักเตือนหรือให้ไปแจ้งผู้ปกครองให้ทราบเองหรือยังไงผมไม่ทราบเหมือนกัน
เขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำได้อีกนะ
ด้วยความที่ว่าเขาไปคุยกับกลุ่มในเพื่อนเขา
เขารู้สึกแบบภูมิใจกับการที่เขาได้เป็นข่าว

ใช่เขาพูด ว่าเฮ้ยนี่เราเป็นข่าวเว้ยออกทีวีอย่างเงี้หรอ

ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ
แล้วก็ฝากถึงน้องพวกตัวจี๊ดนะครับ

แต่ถ้าเกิดน้องอยากเท่น้องต้องทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มีความดีนะครับ

อยากให้ทุกอย่างมันจบเร็วที่สุด
เพราะจะได้ไม่ต้องมีเคสเคสต่อไป
หรือในในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
เด็กทะเลาวิวาสเยอะมากนะคะ
แต่ผู้ปกครองที่ไม่กล้าไปแจ้งความก็มี
เพราะอาจจะโดนขู่หรือทำร้าย
ที่เด็กพวกนั้นอาจจะมีอิทธิพลในถิ่นตรงนั้น

ตรงที่ว่าเด็กที่กระทำความผิดอะค่ะ
มันได้กระทำความผิดซ้ำซาก
แต่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้
วันนั้นที่เราตามไปตอนแรกก่อนที่จะเจอวันที่แปดที่โรงพักอะ
เราตามไปที่โรงเรียนเพราะว่ารู้ว่าพวกนี้อยู่โรงเรียนนี้แล้วไปเจอสองคนใช่ไหม

กับว่าเด็กห้าคนนี้ณวันนี้
ยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากเด็กเลย

แม้แต่ผู้ปกครองก็ยังไม่เคยติดต่อมา ไม่ติดต่อ ไม่มีเลย เรา
มีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง